แต่ถ้าใครอยากจะเติมบุญให้ความสิริมงคลแก่ตัวเอง
เราไปได้หลายที่เหมือนกันนะคะ
อย่างที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดพยาวคุณผู้ชมว่ากันว่า
เข้าโบสถ์นี้โบสถ์เดียวแต่ว่าได้สักการะพระพุทธรูปถึงยี่สิบแปดองค์เลยค่ะ

ไปกันที่วัดบุญเกิดตำบลบุญเกิดอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา
นี่ค่ะถือว่าเป็นวัดอีกแห่งหนึ่งที่มีความสวยงาม
และยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปหรือพระเจ้ายี่สิบแปดองค์ด้วย
ที่นี่ค่ะเขาจำลองพระพุทธรูปปางต่างที่ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ
นี่มองเข้าไปสวยงามอลังการจริงสวยค่ะ
เป็นวัดหนึ่งเดียวในล้านนานะคะ
ที่จำลองพระพุทธรูปจากวัดต่างทั่วประเทศเอาไว้ยี่สิบแปดองค์
อยู่ภายในบริเวณวิหารของวัด
ก็มีทั้งพระพุทธชินราชจากพิศนุโลกใช่ไหม

พระแก้วมรกฏจากกรุงเทพมหานครนี่แหละ
หลวงพ่อโสธรฉะเชิงเซาหลวงพ่อพระสัย
แล้วก็พระพุทธรูปชื่อดังต่างที่มีลักษณะต่างกันไปมากมายด้วย

แล้วความแปลกความขลังความอลังการแบบนี้แหละ
ก็เลยทำให้มีนักท่องเที่ยวมีผู้คนต่างมากราบไห้สักการบูชา

ที่สำคัญเขาเชื่อกันว่าขอพรอะไร
ก็จะได้สมใจปรารถนาด้วยคุณชนะคุณใบ

คนก็เลยแห่แหนกันไปร่วมงานนี้นะคะ
ที่วัดบุญเกิดอำเภอดอกคำใต้